เรื่องนี้เรื่องของน้องไข่เน่า
ดิฉันพูดชื่อนี้บางคนอ๋อบางคนเอ๊ะเขาคือใคร
บอกสำหรับคนที่เอ๊ะเขาคือใครหน่อยละกัน

มีคนติดตามอยู่รายได้นี่เป็นหลักแสนนะคะ
พูดเรื่องนี้พูดทำไมเมื่อคืนค่ะ
จากเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มตัวที่ห้องพัก

อันนี้เป็น อันนี้ดูชื่อนะ เป็นชื่อของเราสองคนถูกต้องไหม ไม่เคยถูกจับในหมายนี้มาก่อน เนาะ ถูกต้องค่ะ ใช่ อันเกี่ยวกับลักษณะลามก
นะและประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้
ประกอบการค้าหรือ กับ วัตถุหรือของลามกอันนี้นะที่เป็น
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นห้องพักในโรงแรมเนี่ยนะคะ
ตำรวจไซเบอร์ก็เอาหมายสารจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
คุมตัวน้องไข่เน่านางสาวตะวันวัยสิบเก้าปี

นี่เธอทั้งสองคนเนี่ยเปิดห้องพักในโรงแรมแถวบางพลีค่ะ
ก็โดนไปสองข้อหา ข้อหาแรกเลยก็คือร่วมกันผลิต ครับ
มีไว้นำเข้าหรือส่งออกสื่อลามกอนาจารย์

อันนี้โทษนะคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
โทษคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
ทีนี้พอตำรวจไซเบอร์เขาเอาหมายสารไปให้แบบนี้เนี่ย
เบื้องต้นนะทั้งคู่ก็ให้การภาคเศษนะคะ
แล้วก็รับแค่ข้อหาเรื่องของการผลิตสื่อลามก
แต่ก็ไม่ยอมรับข้อหาพรบคอม
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ได้เปิดเผยแก่บุคคลทั่วไปเข้าชมนะ
คือทางด้านของตำรวจชุดที่ติดตามจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
ก็มีการเปิดเผยออกมานะฮะ
ว่าการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับเพราะอะไรคุณ
เพราะว่าถือว่ามีความผิดชัดเจนตามพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ
ในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่มีลักษณะอัลลามกนะครับ
และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าถึงได้
ดังนั้นก็เลยต้องออกหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการ
และหลังตรวจสอบว่าทั้งคู่ไม่ได้กลับไปที่คอนโดมิเนียม
ก็เกรงว่าทั้งคู่จะมีพฤติการในการหลบหนี
จึงทำการสืบสวนจนทราบว่าทั้งคู่ไปเปิดห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้
ย่านบางพลีนะครับก็เลยต้องนำกำลังไปจับกลุ่มนะครับ
แล้วก็ทางด้านหัวหน้าชุดจับกลุ่มก็บอกอีกนะฮะว่า
หลังจากนี้จะมีการสืบสวนสอบสวนไปถึงผู้ที่นำคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ดังกล่าว
เผยแพร่ภายนอกให้มาดำเนินคดีทั้งหมดเลย
เพราะถือว่าเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลลามกอนาจารย์ออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คดีนี้ถือว่าเป็นบรรทัศน์ในการดำเนินคดีกับผู้ผลิตสื่อในลักษณะดังกล่าว

หากพบว่ามียูเซอร์อื่นที่มีพฤติการลักษณะเดียวกัน
ก็จะตรวจสอบและดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ถามว่าไข่เน่ากับแฟนเนี่ยได้พูดอะไรไหมนะครับทั้งคู่นะคุณนะ
ทั้งคู่ขอโทษไปถึงประชาชนบางส่วน
อาจรับไม่ได้กับการผลิตสื่อดังกล่าวเข้าสู่เว็บไซต์ โอลี่แฟนส์ นะฮะ
แล้วก็ยังยอมรับว่าตั้งแต่ผลิตสื่อต่างออกมา
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องลุกลามบานปลาย
ถูกดำเนินคดีในลักษณะนี้ด้วยนะครับ
ก่อนหน้านั้นเธอเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลกับแฟนคลับบอกว่า
เป็นแค่การไปให้ข้อมูลในฐานะพยานเท่านั้นเอง

ถึงแม้ว่าไข่เน่าจะบอกแบบนั้นว่าให้ข้อมูลในฐานะพยาน
แต่ด้วยความผิดด้วยหลักฐานต่างที่มันมีชัดเจน
ก็สามารถเอาผิดในฐานะผู้ต้องหาได้

ก็เลยเกิดการจับกลุ่มเมื่อเช้านี้นะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่จะโดนจับเนี่ยจำได้ไหม
เธอเคยไปให้สัมภาษณ์ในรายการช่องยูทูบเบอร์ของคุณนิกกี้นัชัด
เธอกับแฟนนุ่มก็บอกว่าจุดเริ่มต้นถึงการทำคลิป
เป็นเพราะว่าตัวเธอแล้วก็แฟนรสนิยมเปิดเผย
ไม่ได้อายอะไรที่คนจะเห็นเรือนร่าง

เธอก็ยืนยันนะว่ารายได้ไม่ได้ถึงหลักล้าน

รวมถึงไม่ได้ชวนให้ใครมาทำแบบนี้ด้วย
ทีนี้พอตำรวจเชิญไปสอบปากคำตอนนั้นในฐานะพยาน
ก็ประกาศแล้วไงว่าจะเลิกผลิตพวกคอนเทนต์แนวสิบแปดบวกเนี่ยนะคะ

วันนี้น่าจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้
ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วย
ใช่นะครับเมื่อวานรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอพูดถึงเรื่องนี้ดีนะคุณนะ
การนำภาพหรือคลิปของตนเองในลักษณะลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คือห้ามเห็นภาพของการร่วมเพศ
หรือการมีเพศสัมพันธ์หรืออวัยวะเพศต่าง
เขาก็เริ่มตั้งกฎเหล่านี้แล้ว

ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกกฎหมายไทยเนี่ย
มันมีพรบคอมรองรับอยู่
ดังนั้นจะทำแบบนี้ในการที่จะเผยแพร่เนี่ย

ก็ต้องถูกจับกลุ่มทั้งปรับแล้วก็ทั้งจำคุกด้วย
แล้วก็รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดแบบนี้ครับ
บอกว่าเนื้อหาที่ถูกเผยแพร่ไปแล้วเนี่ย
ไม่สามารถถูกทำให้หายไปได้นะ
ก็จะยังคงวนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์

วันหนึ่งท่านต้องออกจากวงการ
ไปมีวิถีชีวิตหรือมีหน้าที่การงานอื่น

คือคนที่จะได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้โดยตรง

ขออย่าให้เห็นผลประโยชน์เฉพาะหน้า
เฉพาะค่าตอบแทนเม็ดงามในวันนี้
มันเป็นเพียงยาพิษเคลือบน้ำตาล
ที่จะส่งผลร้ายแรงต่อไปในอนาคต
อันนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โทษสูงสุดเนี่ยจำคุกห้าปีนะ ก็เนี่ยค่ะ
มันมีสมาชิกเยอะมากทั่วโลกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน
แล้วผู้ผลิตคอนเทนต์แบบนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งล้านคน
แล้วก็มีรายได้สองพันกว่าเหรียญสหรัฐเลยนะคะครับ